ไปดูเหตุการณ์ชาวเมียนมาค่ะเอามีดแทงกันเสียชีวิตนะคะ
เพราะว่าบอกว่าอีกคนนึงเนี่ยชอบไปฟ้องนายจ้างค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางเมืองเลยคุณผู้ชมค่ะ
ตรงห้างดังย่านพญาไทยนะคะ
ตำรวจเนี่ยก็ได้รับแจ้งว่ามีคนถูกแทงเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่แหละนะคะ
ย่านประตูน้ำราชเทวีค่ะคุณผู้ชม
ไปถึงที่เกิดเหตุพบร่างของนางสาวพิวมาออง
อายุสามสิบสี่ปีถูกแทงที่ลำตัวหลายแผลเลย
ตอนนั้นเนี่ยก็คือหายใจอ่อนแล้วนะคะ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลช่วยปั๊มหัวใจกว่า สามสิบ นาที
แต่ก็สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตค่ะ
สภาพศพเนี่ยถูกแทงที่ลำตัวแขนแล้วก็ด้านหลังห้าแผลด้วยกันนะคะ
ผู้ก่อเหตุคือนายเท็จลินอูเป็นชาวเมียนมาเหมือนกัน
ก็ถูกรอปภของห้างจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ค่ะ

ซึ่งก็ทราบว่าเบื้องต้นเนี่ยทางผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต
ก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละตั้งแผงขายผลไม้มีนายจ้างคนเดียวกัน
ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะอ้างว่าผู้ตายชอบไปฟ้องนายจ้างว่าเขาไม่ขยันทำงาน
ชอบเล่นแต่โทรศัพท์ก็เลยโมโหค่ะบันดาลโทษะ
เอามีดพับยาวสามนิ้วจ้วงแทงไปถึงห้าแผลแล้วก็วิ่งหนีไป
แต่สุดท้ายก็ถูกจับตัวเอาไว้ได้นะคะ
คือตอนที่คุมตัวออกมาเนี่ยผู้สื่อข่าวก็พยายามจะสอบถามนะคะ
ว่าทำไมไปทำเขาทำไมแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบนะคะ
แฟนสาวของผู้ตายเนี่ยบอกว่าแฟนของเขามีปัญหา
แฟนสาวของผู้ก่อเหตุบอกว่าแฟนเธอเนี่ยมีปัญหากับผู้ตาย
ทำงานมาได้สี่ห้าเดือนแต่ผู้ตายทำงานมาประมาณสิบปี
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าทะเลาะอะไรกันค่ะ
เบื้องต้นก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา